เอาล่ะคุณผู้ชมครับตลอดกินกันดีกว่า

ดูก่อนว่าที่นี่มันอยู่ที่ไหน
เพราะว่าเด็กน้องหนูติดอกติดใจ

กรี๊ดมาแล้วมาแล้ว

เพราะว่าร้านนี้เข้ามาในโรงเรียนปุ๊บ
เด็กกรี๊ดกราดกันเป็นแถวเลย แม แพนเค้ก นี่ไงแพนเค้กที่ไม่ใช่ ดารา แมลงสาบเหรอ แพนเค้ก
ราเนี่ยแหละแต่เป็นขนมแพนเค้ก ตอนแรกนึกว่าดาราเข้ามาในโรงเรียน เด็กมาลุมล้อมกันใหญ่เลยเฮ้ยจะไปไหน

ตูน ก็ ถูกใจน้องๆหนูๆนักลงนักเรียนแถวนั้นแหละครับกลายเป็น แพนเค้กลายการ์ตูนขวัญใจน้องๆหนูๆแถวนั้นเลยทีเดียวมา อ๋ อ เออ

ล้อมที่ร้านสั่งกันโอ้โหคิวยาวเหยียดแต่ละคนนี่นะครับก็สั่งในรูปแบบที่ตัวเองชื่นชอบ เขาว่ากัน เนี่ยคุณ

รูปหมูรูปแมวรูปสุนัขช้างวัวควาย

หมด เห็นเสาสัญญาณของเขา เสาสัญญาณเขาเรียกอะไรหนวด เหรอเสาหนวดกุ้งเหรอ หนวดกุ้ง อ๋อตัวนู้นใช่ไหมตัว

กันเพียบเลยยังก็แจกฟรีแล้วก็ร้านแพนเค้กร้านนี้นะครับจะไปขายอยู่
บริเวณลานจำหน่ายศูนย์อาหารหน้าโรงเรียนวัดนางในตำบลศาลเจ้าโรงทอง
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนี่แหละครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามนายเสถียรทัพธานี
อายุสี่สิบสองปีพ่อค้าบอกว่าเปิดร้านขายขนมแพนเค้กมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบวาดรูปแล้วก็มันฝึกฝนวาดภาพ
ก็ทำให้ตัวเองนั้นมีความสามารถในการวาดการ์ตูนแต่ละตัว
เขาบอกว่าดูทันสมัยมากมีทั้งสีสันลวดลายที่ดูแปลกตาสวยงาม
ถูกใจน้องหนูแถมราคาขายนะครับ ถูกถูก

ตัวใหญ่นี่คือคนกินน้องคนข้าง

หมายถึงว่าแพนเค้กมันเป็นสั่งแบบพิเศษแผ่นใหญ่ก็จะยี่สิบบาทถูกสุดห้าบาท
เนี่ยสองคนตะกี้แผ่นใหญ่แล้วแหละ

แต่ดีแล้วน้องหนูเด็กตัวใหญ่เข้าไว้จะได้อุดมสมบูรณ์

คือไม่น้องใบตองคืออาจจะล้นเตาคือทำไม่ได้

แต่ว่าคุณชนะมันจะแพงหน่อย ค่ะมันจะกว้างหน่อยใหญ่ เปลืองมันเปลืองแป้งเล็กน้อย